ตำรวจเองก็ยังคงตรึงกำลังคือห้ามทั้งศิษยานุสิตห้ามทั้งพระสงฆ์ผ่านเข้าไปทาง
ประตูห้าของวัดพระธรรมกายค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มปฏิบัติการในการบุคคล
เพื่อจับตัวพระธรรมชโยนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการเจรจากันอยู่คุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันกับคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ

พระสนิทวงศ์ไม่รับปากนะคะว่าศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
ปักหลักอยู่บริเวณประตูห้าแห่งนี้
จะยอมให้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นำกำลังตำรวจและทหารเข้าบุคคล
เพื่อจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยและไม่ยืนยันนะคะว่า
พระธรรมชโยยังอยู่ในวัดพระธรรมกายหรือไม่ค่ะ
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร

ขณะนี้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นำเอกสารมายื่นเพื่อขอเจรจากับทางวัด
โดยมีเอกสารสองส่วนคือการปฏิบัติงานภายใต้คำสั่งมาตรา สี่สิบสี่

และหมายค้นจากศาลเพื่อขอเข้าไปตรวจค้นภายในวัดพระธรรมกาย
โดยจะเข้าไปตรวจค้นบุคคลที่มีชื่อระบุไว้ตามหมายค้น
คือพระธรรมชโยซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงาน
จะเข้าไปภายในวัดตามหมายค้นในช่วงบ่ายของวันนี้
ให้ไปแสดงตัวที่สพคลองหลวง
ทางนี้นะคะไม่สามารถรับปากได้ว่าความเป็นห่วง
จะเจรจากับศิษยานุศิษย์ให้เปิด ทางได้ หรือไม่ รวม ทั้งไม่ ยืนยันว่า พระ ธรรม ชโย ยังอยู่ภายในวัดค่ะเจริญพร ก็ ยังไม่สามารถระบุได้นะฮะว่า ท่านอยู่ที่ไหนเพราะว่า อย่างที่เคย บอกแล้วว่าหลวงพี่เจ้าหน้าที่เองในวัดเนี่ยไม่ได้เจอหลวงพ่อมาประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วฮะก็ไม่
สามารถระบุได้ยืนยันว่าให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตลอด ฮะ ที่ออกมาค่ะ มีผลไหมคะคืออาจจะต้องเข้าให้ได้วันนี้แล้วลูกศิษย์ ยังเรื่องรายละเอียดยังไม่ทราบนะฮะ
แต่ว่าถ้าถ้าไม่มีได้ก็ดีแล้วก็มาเจรจากันแบบสันติสันติสบายๆดีกว่า บ้างไหมครับว่าเปิดทางให้เจ้าหน้าที่เข้าไปถ้า เข้าไปจริง คง
เรื่องกับลูกศิษย์ยังยังไม่ทราบรายละเอียดเนาะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนฮะสาธุอนุโมทนาขอบใจมาก

ด้านพลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เดินทางมาตรวจสอบความเรียบร้อยที่บริเวณประตูห้า
พร้อมสอบถามความพร้อมของรถสุขาและรถพยาบาล
โดยไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ส่วนบรรยากาศที่ประตูห้าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ

แม้ตำรวจจะนำกำลังเข้าตั้งแถวปิดถนน
เพื่อห้ามศิษยานุสิตและพระสงฆ์เข้าไปเพิ่มเติมด้านในโดยเด็ดขาด
แม้บางช่วงเจ้าหน้าที่ต้องเจรจาทำความเข้าใจ
และปะทะคารมกับศิษยานุสิตและพระสงฆ์
แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยความราบรื่น
เป็นพื้นที่ควบคุมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ

ตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ทำให้ขณะนี้นะคะศิษยานุศิษย์ที่ไม่สามารถเข้าไปด้านในได้
นั่งสวดมนต์ตากแดดอยู่กลางถนน
ขณะเดียวกันยังไม่มีความชัดเจนว่า
ล่าสุดบริเวณประตูห้าประตูหกวัดพระธรรมกาย

มาให้ตำรวจที่ปฏิบัติภารกิจ
ณจุดนี้ได้ใช้บังแดดและพักผ่อนค่ะ
รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ